ค่ะให้คุณผู้ชมได้ดูเหตุการณ์เศร้าที่เกิดขึ้นวันนี้นะคะ
อุบัติเหตุระทึกเฮลิคอปเตอร์ฝึกของศูนย์การบินทหารบกลบบุรี
ตกที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะทำให้มีทหารเสียชีวิตสองนาย
และชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ถ่ายคลิปเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้ค่ะ
ล่วงจริงจริง

เนี่ยค่ะ
ชาวบ้านเองเนี่ยเขาก็ยังไม่เชื่อสายตานะคะ
แต่นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงช่วงเก้าโมงครึ่งของวันนี้ค่ะ
เฮลิคอปเตอร์ศูนย์ฝึกการบินทหารบกลบบุรี
ตกที่ข้างที่ทำการปรายศนีย์เขตหกหน้าค่ายจิรประวัติ
ถนนพหลโยธินขาล่องตำบลนครสวรรค์ตกอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
คือกำลังฝึกเป็นแนวตามกันค่ะหลายลำเลยจู่
ลำนึงเสียการทรงตัวแล้วก็ดิ่งลงสู่พื้น
สักพักหนึ่งก็มีควันพวยพุ่งขึ้นมา
นี่ค่ะคือชาวบ้านเขาบอกว่าตรงนี้เครื่องบินบินผ่านประจำ
แต่ครั้งนี้ได้ยินเสียงเหมือนกับมากันหลายลำก็ออกมาดู
ปรากฏถ่ายคลิปไว้ จู่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

นี่เป็นนาทีชีวิตของทหารสองนายที่เราสูญเสียไป
ไม่ได้ไปตกในป่าในเขาแต่นี่ตกเห็นกันจ่ะเลยนะ
เลยค่ะข้างที่ทำการปรายศนีย์เลยนะคะ
เข้าไปตรวจสอบพบว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์แบบเอ็นสตรอมนะคะ
ใช้สำหรับฝึกของศูนย์การบินทหารบกลพบุรี
ในสภาพเป็นซากเหล็กแล้วก็มีไฟไหม้ด้วย
คือบินมาจากลบบุรี
แล้วก็มาประสบอุบัติเหตุเครื่องตกในพื้นที่นครสวรรค์นะคะ
เนี่ยค่ะก่อนเกิดเหตุก็ขึ้นฝึกบิน
แล้วก็อย่างที่เราทราบกันเป็นภาพที่เราเห็นพร้อมๆกันในคลิปนะคะ
ทำให้ครูฝึกและนักบินเสียชีวิตทันทีสองนาย
คือพันโทปานพงศ์บรรจงเปลี่ยน
ครูฝึกแล้วก็สิบโทชนากรเปี่ยมเจริญสิทธิ์การบินนะคะ
นี่ค่ะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของทหารกล้าทั้งสองท่านด้วยนะคะ
คนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยอย่างที่บอกเขาบอกจุดนี้คือเขาก็อยู่ตรงนี้
แล้วก็ได้ยินเสียงเครื่องบินประจำอยู่แล้วบินผ่านประจำ
แต่ครั้งนี้เขาได้ยินเสียงว่ามากันหลายลำ

แล้วก็ยกกล้องมาถ่ายคลิปไว้นะนับดูว่ามีกี่ลำ
ปรากฏมันมีเสียงดังเหมือนเสียงระเบิด
แล้วก็เห็นภาพฮอตกลงมาที่พื้น
แล้วก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาค่ะ

ค่ะ พอเสียงดังแล้วก็เห็นวูบลงเลยเหรอพี่?
เหมือนประมาณว่าจะหลบหลบคันที่ลง
ตกใจไหมพี่เห็นช่วงเวลา เสียงดังมาก เหมือนเราเห็นกับตาเลยอะเนาะ
พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบก
บอกว่าเฮลิคอปเตอร์ดังกล่าวอยู่ในระหว่างภารกิจ
ฝึกบินหมู่นอกที่ตั้งในหลักสูตรสิทธิ์การบินทหาร
เสียการควบคุมก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ
ตอนนี้กองทัพบกส่งคณะกรรมการสอบสวนวิเคราะห์สาเหตุอากาศยานอุบัติเหตุ
ระดับกองทัพบกเข้าตรวจสอบเหตุการณ์และรวบรวมข้อมูลในที่เกิดเหตุแล้ว
แล้วก็มีการเคลื่อนย้ายร่างทหารที่เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนา
รวมถึงกองทัพบกได้แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
ต่อการสูญเสียบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถด้านการบิน
แล้วก็จะเร่งตรวจสอบสาเหตุที่เกิดขึ้นโดยเร็วค่ะ
ผมได้นำภาพเหตุการณ์นี้สอบถามจากผู้ที่ เป็นผู้สันทัดกรณี
แล้วก็เรียนเรื่องของนิรภัยการบินมาสันนิษฐานว่า
ลักษณะการที่ร่วงลงมานั้นนะครับเป็นลักษณะของการที่เครื่องยนต์ดับฮะ
แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวรอฟังทางกองทัพบกชี้แจงอีกทีก็แล้วกัน
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งครับ ค่ะ